บอกว่าการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอด

รัฐบาลจะร่วมกับเอกชนในการระดมทุน
อันนี้ก็คือรูปแบบแพลตฟอร์มเดิมอยู่แล้ว

ซึ่งกรกฐจะดำเนินการเจรจา

คาดว่างบอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
และก็น่าจะดำเนินการเสร็จภายในเดือนมกราคม

แต่ว่าอย่างน้อยมีภาครัฐไปช่วยแน่นอน
ซึ่งผู้ที่กังวลนะครับว่ารัฐบาลจะนำเงินภาษีของประชาชน

นายสกลก็ยืนยันนะครับว่าสัดส่วนรัฐบาลนั้น

ของค่าใช้จ่าย ทั้งหมดนะครับ ใช่ครับ ก็เป็นห่วงนะ ปีที่แล้วก็สร้างความสุขให้แก่ประชาชนแล้ว ครั้งนี้ผมเชื่อว่าก็ต้องการประชาชนได้ดู ได้ชมนะครับ แล้วก็การใช้งบประมาณก็ต้อง
เพื่อไม่ให้กระทบไม่มีเสียงคำว่าเอางบประมาณภาษีของประชาชนนี้
มาใช้ในเรื่องของซื้อลิขสิทธิ์ซึ่งราคาสูง
ก็จะใช้เงินส่วนที่ที่เกิดจากภาคเอกชนให้มากที่สุด